ก่อคดีเอาไว้เนี่ยหนีเป็นสิบปีก็ไม่พ้นนะฮะ
มีผู้ชายคนนึงเคยก่อคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเอาไว้ที่สกลนคร
หนีมาอยู่อุดรธานี สุดท้ายถูกจับจนได้
นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มนะฮะ
ถูกจับได้เลยนะครับทุกผู้ชมครับคาบ้าน
เลยนะฮะ แล้วที่จับได้เนี่ย
ตำรวจพระนะฮะ ที่เป็นผู้นำไปจับเนี่ยไม่ใช่พระวิญญาธิการที่ท่านเป็นตำรวจพระจริงๆนะฮะ ค่ะ
แต่เป็นตำรวจที่ปลอมตัวเป็นพระ นี่ฮะผู้ต้องหาชื่อนายสนผลวิชัยอายุห้าสิบห้าปี
ก่อคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนเอาไว้ หน่วงเหนียวกักขังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้มาซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมในสวนยางพาราที่ตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี
นี่เป็นภาพตอนไปจับกลุ่ม นี่เจ้าหน้าที่ก็อ่านหมายจับ หมายสารไว้ให้ฟัง
หนีคดีเป็นสิบปีนะฮะ ค่ะ ใส่ใส่กุญแจมือเลยใส่กุญแจมือ
เรื่องราวเป็นแบบนี้ฮะร้อยตำรวจเอกธานินนี่เป็นผู้ที่นำจับ
เป็นคนที่วางแผนจับผู้ต้องหาเลยนะครับเราไปสัมภาษณ์มานะครับ
ร้อยตำรวจเอกธานินท่านเคยเป็นตำรวจเคยอยู่กองปราบ
ตอนนี้มาเป็นชุดสืบสวนของตำรวจท่องเที่ยวที่ทางพื้นที่ที่สกลนครที่อุดรธานี
ทางภาคอีสานแล้วก็ได้รู้ข่าวเรื่องคดีของในสน
สนเนี่ยสารอนุมัติหมายจับเอาไว้เป็นสิบปียังตามตัวไม่เจอนะครับ
สนผลวิชัยอายุห้าสิบห้าปีตอนก่อคดีในสี่สิบกว่า
ทีนี้ก่อคดีฆ่าคนตายไว้สกลนครนะฮะ
ร้อยตำรวจเอกธานินบอกว่าก็พยายามดูเรื่องของคดีนี้
ไปที่หมู่บ้านของผู้ต้องหาที่เคยอยู่แล้วก็มีครอบครัวอยู่
จนรู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยหนีออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ตั้งแต่มีคนเจอศพคนที่ถูกฆ่าแล้วก็โยนทิ้งน้ำที่เขื่อนน้ำอูล

รู้ว่าเมื่อปีหกสามในสนกับเมียคนที่สาม
ทีแรกก่อคดีแล้วหนีไปอยู่ภาคใต้
ย้อนกลับมาที่อำเภอวังสามหมอที่อุดรธานี ที่ภาคอีสาน
มาทำบัตรประชาชนด้วยที่อำเภอวังสามหมอแต่ก็หาตัวไม่เจอ
จนไปสืบรู้ว่าลูกชายของในสนเนี่ยมีลูกสองคน
ไปบวชเรียนอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอวังสามหมอนี่แหละที่อุดรธานี
ก็เลยเอางี้ดีกว่า เมื่อเมษายนหกสี่เนี่ย
ปลอมเป็นนักท่องเที่ยวก่อนนะอันนี้ท่านปลอมเป็นพระนะ
แต่เมษายนเนี่ยปลอมเป็นนักท่องเที่ยวก่อนไปทำบุญที่วัดนั้น
เจอเนรสองรูปจริง ลูกของในสนที่ไปบวชเรียนอยู่ ค่ะ
ก็เลยคุยกันในทีมตำรวจบอก ต้องมีใครสักคนหนึ่งเสียสละแล้วล่ะ
คือคือโกนผมแล้วก็เหมือนพระเลยนะ
โกนผมแล้วก็อำพลางตัวเป็นพระอยู่ที่วัดเลย
แล้วก็แจ้งกับทางวัดเรียบร้อยบอกว่าขอปลอมตัวเป็นพระหน่อยฮะ
เพราะว่าต้องมาสืบหาผู้ต้องหาก็เฝ้าดูพฤติกรรม
แล้วก็เนี่ยไปมาหาสู่กับเนรสองรูปนี้
จนกระทั่งสี่มิถุนายนตำรวจที่อำพลางตัวเข้าวัดวันแรกนะฮะ
โชคเข้าข้างเลยภรรยาในสนผู้ต้องหาขี่จักรยานยนต์มาหาเนรพอดี

เพราะว่าแวะมาหาเนรมาขอข้าววัดนะ
ตำรวจก็อำพลางเป็นพระอยู่แล้วก็ส่งสัญญาณให้ทีมเนี่ย
ตามภรรยาในสนไป ภรรยาในสนก็ขี่จักรยานยนต์กลับไปที่บ้าน
กระท่อมป่าสวนยางที่ในสนเขาหลบซ่อนอยู่

มิถุนายนนำกำลังพร้อมหมายจับของศาล
ไปจับในสนอย่างภาพที่ท่านดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีคนที่ปลอมตัวเข้าไปแฝงตัวที่วัด
เพื่อเฝ้ารอโอกาส
จะมาที่วัดแล้วเราค่อยจะสะกดรอยไปไปถึงที่อยู่

จนแน่ชัดแล้ว เราก็เลย วันที่ห้าเราก็เลยเข้าทำการจับกลุ่มโดยโดยการวางแผนอย่างรัดกุมครับ แกขัดขืนอยู่เพราะ
แกขัดขืนแกก็บอกว่าไม่ได้ทำอย่างนู้นอย่างนี้

แล้วก็เอาศพไปทิ้งที่ที่ เขื่อนลำน้ำอุ่มครับ
ท่านเป็นสายสืบฮะต้องขออนุญาตปิดบังใบหน้าไว้หน่อย

ชื่อก็เป็นชื่อปลอมนะฮะที่เราใช้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือในสนเนี่ยถูกจับได้ยังภาคเศษนะฮะ
บอกว่าวันเกิดเหตุอยู่ด้วยจริง
แต่ไม่ได้ลงมือฆ่าใครแต่ตำรวจบอกชัดเจนฮะ
หลักฐานมีร่วมกับพวกสี่คนทำร้ายเขา
แล้วก็เอาศพทิ้งน้ำที่สกลนครเมื่อปี๕๔
ก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
พอก่อเหตุแล้วก็หนีไปอยู่ทางภาคใต้นู้น

ไม่ไปอยู่บ้านที่สกลนครมาอยู่แถวอุดรธานี